นี่นี่มันทำลายทรัพย์สมบัติเลยนะคุณ ทุบกันไม่ยั้ง
ไม่รู้ไปโกรธใครมาไม่พูดไม่จาทุบทุบขุดขุด
ใช้แบ็คโฮลมาขุดเลยนี่งานใหญ่นะเนี่ย
งัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดออกแล้ว
ที่นี่วัดนางพญานะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหบอกเลยว่าตกอกตกใจ
เพราะว่าเข้าไปในวัดแล้วทำไมพี่กู้ภัยหลายคนก็มาช่วยกันงัด

ที่เขาอยู่ที่นั่นที่วัดนางพระยาตำบลปากนคร
อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
เขามากันเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาเจอกับ
งูเหลือม แล้วเป็นงูเหลือมไม่ธรรมดางูเหลือมจะไอโตมโหฬารตัวใหญ่มาก เฮ้ย
มันอยู่ไหนคุณทำไมต้องไปทุบมันอยู่ใต้ดินน่ะเหรอ
คิดว่าน่าจะอยู่ใต้ดินแถวนั้นเขาก็เลยต้องขุดขุดเพื่อที่จะเอามันออกมาให้ได้
เขาบอกว่ามันซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นกระเบื้องหลังสาราข้างเมนของวัด
เอาล่ะทีนี้ก็ต้องจัดการหาตัวมันออกมาเพราะว่าตัวมันใหญ่
อยู่กับที่วัดที่นั่นนะครับ
งานนี้ทุบกันเละเทะเลยครับใช้เวลาหาอยู่ประมาณสามชั่วโมง ค่ะ
สามชั่วโมงนะ แล้วที่เจออย่างแรกเลย ไม่ได้เจองู โอ้นานมากนะ คือ เจออะไร อยากให้ดูภาพเนี่ย
เป็นก้อน ไข่งูครับ ไข่
มีตัวเลขบนไข่ด้วยคุณ
เขาเขียนเอาไว้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเขาเขียนทำไม
แต่พอเจอไข่แล้วงูตัวงูมันก็ไม่ออกมา
เอานี่เลยลมควันมันซะเลย
นี่คือควันที่เขาไว้ฉีดพ่นเพื่อไล่ยุงนะ
เพื่อหวังที่จะให้งูมันรู้สึกรำคาญ
เผื่อมันจะเลื้อยออกมาบอกพอแล้วพอแล้วสำลักสำลักขวัญพอแล้ว

นี่คุณผู้ชมแต่สุดท้ายมันก็ยังไม่ยอมออกมา
จนกระทั่งอีกสักพักใหญ่
โอ้โหอยากให้เห็นภาพตอนที่เขาเจอเจอกับเจ้างู นั่นสิ
เจอมันไม่ใช่ง่ายเลยครับขุดกันจนตรงนี้เป็นหลุมเป็นบ่อเต็มไปหมดแล้ว
แต่ตอนเจองูเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเชื่อไหม
โอ้โหคนถ่ายรูปแล้วก็ชาวบ้านที่เขาไปมุงดู

เอาไปลองดูครับในจังหวะที่เจองูเป็นยังไง
ฮะ เออ อย่าเวี่ยงนะอย่าเวี่ยงนะ อย่าเวี่ยงนะ

ความยาวของมันนะ นี่ยาวกว่าอุปกรณ์อีก
ประมาณสักสามเมตรสามเมตรกว่า
ใหญ่มากเลยอะ
แล้วนั่นน่ะไข่ก็ไข่มัน
ก็เยอะด้วยอะ ผมบอกเลยว่าไข่ของใครใครก็หวง
จริงถูกต้อง ใครของใครของใครก็ห่วง
เป็นผมผมก็หวงหวงไข่ก็ไข่เป็นของเรา
คุณเป็นจงอางเหรอ มันไม่ใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังไม่จบเพราะว่าเมื่อเจองูแบบนี้แล้ว
ถึงแม้จะจับแล้วก็เตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแต่ชาวบ้านที่เขามากันเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
มุงดูเนี่ยเขาก็มีความเชื่อว่าไข่ที่มันมีเลขอยู่บนนี้
เดี๋ยวสิตัวเลขอะเป็นดินสอไง เขา นับ ผมเล่าให้ฟังก่อนคือเขาเขียน ตัวเลข เอาไว้เพื่อเขานับ
จะได้ไม่สับสนว่ามันมีกี่ฟองอะไรยังไงเอาเป็นว่า
ผมไม่บอกแล้วกันว่ามันมีกี่ฟอง เอ้า
ดิฉัน ก็อยาก รู้ เดี๋ยวจะหาว่า เราไป

แล้วก็มีตามนั้นแหละที่เขียนเอาไว้

ผมอุตส่าห์ไม่พูดนะอุตส่าห์จะไม่พูด

เนี่ยไอ้ตัวนี้ดันมาเฉลย
เอาสิบห้าฟองบอกไปเลย อ๋ออุ้ย
ถ้ามันฟักออกมาเป็นงูเป็นตัว

ว้าอยู่บนนี้สิบห้าตัวแหละ เอา
ผมฝากเตือนแบบนี้ว่าเรื่องราวมันเป็นความเชื่อ
แล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้มันยังหน้าฝนอยู่

ต้องระวังกันด้วยในบรรดาซอกหลืบต่าง

คือตรงไหนที่มันดูแล้วเนี่ยมันเป็นที่รก
แล้วก็มันเป็นที่ที่เหมาะสมกับการอาศัยของมัน

เออไปซุกซ่อนไปซ่อนแอบอยู่นะ

การที่ไปค้นหาแบบนี้

มันยังไงล่ะมันทำให้เสียหายหลายแสนอยู่นะ

ถูกต้อง
แล้วทีนี้วัดที่มันเสียหายทำไงต่อคะ เดี๋ยวเขาก็จะทำการบูรณะตรงนั้นไป